ไปดูโดรนจะบอกว่าโดรนเลยก็ไม่ใช่เดี๋ยวเฉลยไปก่อน

ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะมันคือดวงไฟอะไร
ดวงไฟประหลาดที่ราชบุรีเนี่ยแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วมันก็เห็นเป็นแสงมาทั้งสีส้มสีเขียวสีแดงสีขาว
สูงต่ำอยู่เหนือยอดไม้กลางทุ่งนา
อยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
เลยไม่ตื่นเต้นเลยอะเพราะคุณบอกเป็นร้อย
ฉันพูดผิดไปตอนแรกเอาใหม่ละกันคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าเป็นดวงไฟประหลาดก่อนละกันค่ะ
ทีนี้พอมันลอยมาแล้วมันก็หายเข้าไปในเขาหนองกรวยช้าง
ชาวบ้านเขาก็เลยอยากรู้ว่าคืออะไร
ร้อนถึงนายอำเภอจอมบึงค่ะนายอำเภอพลกฤษ
เขาก็เลยออกมาเตือนนะบอกว่าตอนนี้เอาจริง
ผมก็ยังตรวจสอบอยู่แต่ยังไม่เจอคำตอบที่แน่ชัดว่ามันคืออะไรกันแน่
แต่ในอำเภอไปคุยกับนักวิชาการของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง
แล้วนักวิชาการบอกว่ามันน่าจะเป็นแสงไฟ
จากนักถ่ายภาพที่ใช้โดรนบินถ่ายในเวลากลางคืน

ยังลุ้นได้ต่อ ใช่ค่ะแต่สิ่งที่นายอำเภอเตือนเนี่ยคือสองข้อ ยังลุ้นได้ต่อ
ชาวบ้านห้ามฝ่าเคอร์ฟิลล์ออกมาพิสูจน์นะว่ามันคือดวงไฟอะไร
และสองต้องใช้วิจารณญาณในการติดตามการเผยแพร่ข่าวสารด้วย
ดังนั้นถึงแม้นักวิชาการเขาบอกว่าน่าจะเป็นโดรน
ตอนนี้ยังรอคำตอบอยู่ว่าจริงแล้วมันคืออะไร
อืม นะครับโอ้ก็เป็นแสงไฟประหลาดนะฮะ